ทะเลสวยใสเนี่ยต้องยกให้ทะเลไทย
แต่ถ้าใครจะไปเที่ยวทะเลใต้ในช่วงนี้

ยังคงหอบนำความชื้นพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะเคลื่อนที่บริเวณประเทศมาเลเซีย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ในคืนนี้ค่ะเริ่มมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะคุณผู้ชม
ในขณะเดียวกันค่ะภาคเหนือภาคอีสานน่าอิจฉาเหลือเกิน
เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ
ยอดดอยยอดภูนะคะมีโอกาสเจอแม่คะนิ้งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ราว สี่ถึงสิบสอง องศาค่ะ